ตามให้ต่อค่ะเรื่องราวของป้าอุ๋ยนะคะ
เพื่อส่งต่อความช่วยเหลือไปให้ป้าอุ๋ยด้วยนะคะ
แกเป็นผู้ป่วยติดเตียงอะนะคะแกไม่สบาย
แต่ว่าแกถูกโกงเงินเหมือนกับให้คนยืมเงินแล้วเขาไม่ยอมใช้หนี้คืน
ไม่มีเงินรักษาตัวเองไม่มีเงินจ่ายค่าไฟจนโดนตัดไฟอะค่ะ
แต่ว่าล่าสุดความช่วยเหลือไปถึงแล้วนะคะ
ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนนทบุรี
ก็ไปช่วยเหลืออาจ่ายค่าไฟให้ก่อน
ที่ห้องจะได้มีไฟฟ้าใช้แล้วก็เดี๋ยวจะมีการช่วยเหลือในระยะยาวต่อไปด้วย
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเรา

คุณป้ากระหนกการจันทรเซนอายุหกสิบปี
ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย

ไปที่บ้านเอื้ออาทรนนทบุรีที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
อุ๋ยสีหน้าก็ดีขึ้นค่ะ
ค่าไฟสามเดือน ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ที่ค้างไว้จ่ายแล้ว

มีเงินจากคนใจบุญช่วยเหลือจำนวนนึงด้วย
สมทบกับเงินสงเคราะห์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ
และเงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อยและไร้ที่พึ่ง หกพัน บาท
ที่ทางพมนำมามอบให้ค่ะ
ก็เหมือนกับต่อลมหายใจนะคะป้าอุ๋ยจะได้สู้ชีวิตกันต่อ
ทางนักสังคมสงเคราะห์พมนนทบุรีค่ะนางสาวละลิตา
ก็บอกว่าเงินส่วนนี้ก็พอจะช่วยป้าอุ๋ยผ่านวิกฤตไปได้
แต่หลังจากนี้มันต้องช่วยระยะยาวนะคะ
ก็ต้องประสานกองสาธารณสุขเทศบาลนครปากเกร็ด
โรงพยาบาลกรมชลประธานที่ป้าอุ๋ยรักษาตัวอยู่
ให้มาดูแลเรื่องของสุขภาพของป้าอุ๋ย
สำหรับกรณีนี้พมนนทบุรีเนี่ยรับเข้าระบบมาก่อนหน้านี้แล้วก็ดูแลมาโดยตลอด
แต่สาเหตุที่ป้าสุดหนักอะค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณป้าติดต่อลูกชายไม่ได้
ค่าไฟค้างชำระด้วยก็เลยเครียด
มันก็ส่งผลหมดนะคะทำให้สุขภาพก็ยิ่งแย่ลง
แม้จะป่วยติดเตียงแต่ป้าอุ๋ยสู้ชีวิตค่ะ
ก่อนหน้านี้มีอาชีพตำน้ำพริกกุ้งเสียบน้ำพริกนรกน้ำพริกต่างฝากขาย
นี่ตอนสมัยที่ขายน้ำพริกนะคะก็พอจะมีรายได้ดูแลตัวเองได้บ้าง
แต่พออาการสุดหนักก็เลยไม่มีรายได้ตรงนี้
ลูกหนี้มาเบี้ยวไม่ยอมใช้หนี้อีกอะค่ะ
วันนี้ที่ลงมาก็คือจากการประเมิน
มองว่าตอนนี้คุณยายจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นหลักค่ะ
ก็เดี๋ยวถ้ายังไงวันนี้ค่ะ
เบื้องต้นทางเราก็ได้มอบเป็นเงินสงเคราะห์ค่ะให้กับคุณยาย
จะมีเงินสงเคราะห์และฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ

แล้วก็เงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อยและไร้ที่พึ่ง
อีก สามพัน บาทก็รวมเป็น หกพัน บาทค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นเราได้มอบเป็นเงินสดให้คุณยายไป สามพัน
ส่วนอีก สามพัน ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของคุณยายเองค่ะ
คือป้าอุ๋ยแกเคยเป็นผู้จัดการบริษัทนะฮะทำงานแล้วก็ลาออกมา

ขายของขายของกับสามีก่อนที่สามีจะเสียชีวิตไป
แกมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งแล้วแกก็เนี่ยฮะล้มป่วยหนักนะครับ
ทำให้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ก็จ้างคนมาดูแลอยู่คนหนึ่งวันละสามร้อยนะ
เป็นคนในพื้นที่แถวที่พักนี่แหละ
สุดท้ายเขาก็พาเพื่อนนะแม่คงแม่ค้า
คนในพื้นที่แถวที่พักที่อยู่ที่เดียวกันเนี่ย
มา ให้แกช่วยยืมเงินให้หรือมายืมเงินแกด้วย
แต่ว่าแต่ละคนนี้ไม่ใช้เลยนะฮะ ค่ะ
แล้วเนี่ยทางกู้พงกู้ภัยเขาก็มาช่วยเหลือกัน

อยู่คนเดียวแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

อุ๋ยบอกดีใจที่มีเงินจ่ายค่าไฟแล้วนะครับ
หลังจากนี้ถ้าอาการดีขึ้นอยากกลับมาทำน้ำพริกขายเหมือนเดิม
เพราะเป็นอาชีพเดียวที่ทำออกมาได้ดี
แต่ก็ติดไม่มีเงินทุนอีกตอนนี้เงินให้เขายืมจนหมดแล้ว

ทีนี้จะไปกู้เงินส่งเสริมอาชีพคนพิการจากทางพมก็กู้ไม่ได้อีก
เพราะว่าตอนป้ายังทำงานเป็นผู้จัดการอยู่

คือคนพิการคนหนึ่งเขาจะกู้แล้วป้าไปค้ำให้
แล้วคนนั้นน่ะเขาไม่จะไม่ผ่อนจ่ายนะฮะ
พอป้าเป็นคนพิการบ้างป้าจะไปกู้กู้ไม่ได้ฮะ

อันนี้เป็นเบอร์โทรของคุณป้านะถ้าจะช่วยเหลือนะ
หรือจะส่งของไปช่วยก็ที่อยู่อยู่ที่หน้าจอนะครับ
คุณป้าก็เลยอยากฝากไปถึงคนพิการคนนั้นนะ

อย่างนี้เท่ากับป้านี่ซวยซ้ำซวยซ้อน
หนี้เจ็ดคนยืมเงินเก็บไปก็ไม่ใช้
ไปเป็นคนค้ำให้คนพิการกู้เงินพมไปทำอาชีพเขาก็ไม่ผ่อนจ่าย
บอกแล้วอย่างนี้ป้าจะหาเลี้ยงตัวเองยังไงเนี่ย
ดีใจค่ะเพราะว่าอยากขอบคุณ
ส่วนที่ช่วยเหลือทั้งเพื่อนเพื่อนหลายคน
โอนมาให้คนละร้อยคนละห้าสิบ
ก็ได้พ้นตรงนี้ก็เหมือนซื้อชีวิตใหม่แม่
ได้มีลมหายใจต่อเรื่องไฟออกซิเจนก็โอเค
แล้วก็ขอโมทนาบุญคนที่ช่วยขอให้รุ่งเรืองอย่าเจ็บอย่าจนเลย
อ้าวยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะ
คุณป้าสามีเสียชีวิตไปแล้ว
คุณป้าแกบอกแกมีลูกชายอยู่สองคน
ซึ่งตอนนี้ติดต่อไม่ได้ทั้งสองคน
ลูกชายคนโตมีครอบครัวไปแล้วป้าบอกว่าติดต่อไม่ได้
ลูกชายคนเล็กเมื่อก่อนเคยเป็นสจวดสายการบิน
แล้วก็ตกงานมาเป็นรายเดอร์

นี่ติดต่อไม่ได้มาสามเดือน
ป้าบอกป้าโทรหาวันละเป็นร้อยสาย
คือไม่ใช่เบอร์โทรโทรไม่ได้นะฮะไม่ใช่ไม่มีสัญญาณนะครับ
แต่โทรไปแล้วลูกชายไม่ได้รับสาย
เราก็พยายามเป็นสื่อกลางให้คุณป้ามาสองสามวัน
แล้วแต่ว่าณวันนี้ป้าอุ๋ยบอกลูกชายก็ยังไม่ได้โทรมาเหมือนกัน
ก็ฝากแจ้งหน่อยกันแล้วกันนะฮะ